เพราะเรื่องราวของของกินค่ะบอกเลยว่าตลอดข่าวของเราไม่พลาด
แล้วก็จัดแน่นจัดเต็มแน่นอนแต่ว่าวันนี้ใบตองก็ไม่ได้มา
ทานคนเดียวไม่ได้มาแค่คุณชนะและคุณชิสานะคะ
ก็ต้องหนีห่าวเชี่ยเชี่ยหนีเหมือนหลายเหล่อนะครับ
แปลว่าสวัสดีครับดีใจที่ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่

แต่ว่าก่อนจะเจอสิ่งดีๆเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องราวดีๆ

อาจจะไม่ได้เห็นในตลอดข่าวสักสองสามวัน

ถ้าเป็นพี่นวัดก็ประจวบคีรีขันธ์นะฮะ

ร้านนี้เนี่ยชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวตาหลังนะคะ
แล้วก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังในจังหวัดประจบคิริคัน
ที่เขาบอกว่ารสชาติดีแล้วก็ขายยาวนานมากว่าแปดสิบปีค่ะ
โหบอกเลยว่าไม่ต้องพูดถึงและการันตีความอร่อยแน่นอนนะ

ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังเมืองประจวบนะคะ
ขายดิบขายดีกันตั้งแต่เช้าเลย

คุณลุงเสื้อสีแดงลายขวางเนี่ยนะคะ
กำลังมือเป็นระวิงอยู่เนี่ยยืนลวกเส้นเห็นไหมเห็นไหมอ่า
คนนี้เนี่ยชื่อว่าตารังนี่แหละค่ะ
หรือว่านายสุภโชคธรรมาเจริญราชตารังตารังตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่
หลังเป็นคนทำก๋วยเตี๋ยวขายแล้วขายมาตั้งแต่รุ่นอากง

เส้นแบบนี้เนี่ยเส้นทำเองแน่
ถูกต้องจุดเด่นอยู่ตรงนี้จริงพี่เชนค่ะ
เสน่ห์แล้วก็จุดขายของร้านก็คือการทำเส้นบะหมี่และทำเกี้ยวเอง
เป็นเส้นที่เหมือนแบบว่าพอลวกน้ำร้อนแล้วมันจะมีความเหนียวนุ่มหนึบ
อ้าวโหแค่เห็นอย่างนี้ก็น่าทานแล้ว
แต่ละวันจะทำบะหมี่ประมาณสองร้อยก้อนนะ
ซึ่งเส้นที่โอ้โหบะหมี่เนี่ยมันเป็นเส้นที่ขายดีที่สุดของร้านอยู่แล้ว
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาทำเส้นเองเป็นเส้นสดด้วยนะคะ
บางทีเขาบอกว่าหมดตั้งแต่สิบโมงก็มี
จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยรายการรายการหนึ่งของเราเล่าเส้นเป็นเรื่องเคยไปทำมาแล้ว
ถูกต้องแปลว่ารับประกันความอร่อยด้วยนะคะ
จากเส้นแล้วก็มีตัวน้ำซุปของเขาที่เคี่ยวกระดูกหมูให้น้ำเนี่ย
มันซึมเข้าไปแบบหลายชั่วโมงนะคะ ไม่สงสารคนยังไม่กินข้าวเช้าเลยนะครับ ส่วนที่ร้านนะคะเขาก็
จะมีการเลือกเส้นตามใจชอบของลูกค้าได้นะคะอย่าง เช่นจริงๆไม่ได้มีแต่แบบว่าบะหมี่หรือว่าเกี๊ยวที่เขาทำนะคุณจะเลือกอืม อ่า
เป็นเส้นเล็กเส้นหมี่ขาววุ้นเส้นอะไรได้หมดเลยแล้วราคาขายก็ไม่ได้แพงสามสิบบาทค่ะ
พิเศษสี่สิบค่ะแล้วก็แต่ละวันเนี่ยจะขายประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ชามนะคะ
ใครสนใจอยากจะไปริมลองรสชาติไปได้ที่ก๋วยเตี๋ยวตาหลังนะคะ
อยู่ที่ซอยหลังวัดเกาะหลักในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริคัน
บอกเลยคุณไปเช้าหน่อยเพราะว่าร้านเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ

เพราะนี่ไหนจะไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวจะไปแวะอุดหนุนด้วยแล้วบอกว่ามาจากตลอนนะ
ถ้าไม่ให้ส่วนลดนะผมจะฟ้องพี่ชนะเลย